มาต่อกันที่วงการแรปเปอร์กันบ้างดีกว่านะคะ
ลูกชายของพี่หม่ำจกมกนะคะที่ออกมาโพสต์ว่า
คุณขันเงินเนี่ยไม่ยอมรับไหว้จนกลายเป็นดราม่าอยู่ระยะหนึ่ง
ซึ่งก็มีการโต้ตอบกันแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยดูเหมือนจะดุเดือดอยู่ไม่น้อยนะคุณ
งานนี้หนุ่มโต้งเองก็ออกมาชี้แจงว่าเฮ้ยมันเป็นภาษาปกติของวงการนี้

แต่ก็ยอมรับว่ามีอารมณ์อุ่นอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

พออุ่นไม่ได้เดือดอะไรมาก
แต่เป็นการเตือนแรปเปอร์รุ่นน้องมากกว่า
เพราะอยากให้คนในวงการนี้เคารพกัน
ก่อนจะบอกว่าซิงเกิ้ลใหม่ที่จะปล่อยเนี่ย
ไม่ได้แต่งขึ้นมาเพื่อเจาะจงด่าหรือว่ากล่าวใครนะคะ
จริงๆเราไม่ไม่ได้ตอบโต้หรือไม่ได้ battle

ไม่มีคำหยาบไม่มีไม่มีเนื้อหาที่รุนแรง

แต่ก็ต้องพูดในในสิ่งที่ต้องเรียกว่า
ไม่ได้โกรธเคืองกันไม่ได้ด่ากัน
ไม่ใช้คำที่มันหยาบคายไม่สุภาพ
ถ้าโกรธนี่แรปจะเข้มข้นกว่านี้เยอะเลย
อันนี้ไม่โกรธแค่ แค่แค่รู้สึกยังไงครับ อันนี้

ถ้าคนละรุ่นก็เหมือนที่เขียนในเพลงเหมือนที่แรปในเพลง
เหมือนแค่เป็นการ เตือน เตือนน้องรุ่นน้องอะไรอย่าง เงี้ยครับ เตือนน้อง จริง
จริงก็ไม่ถึงกับเติมหมายถึงพูดถึงมากกว่า
อันนี้จะพูดถึงน้องเขาหรือเปล่าอันนี้มีคนถามเยอะมาก
ตั้งใจทำหลายหลายปีมากๆ
แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เพิ่งถ่ายทำเสร็จแล้วก็
จริงๆผมพูดว่าเพลงนี้ทำให้วงการฮิปฮอปเลยดีกว่า
ให้ใครสักคนหนึ่งทำให้ทั้งวงการฮิปฮอปฟังเลย
เขาก็มีวิธีการเตือนกันในวงการแรปเปอร์นะคะแต่จริงคุณขันเงินเองเขาก็เคยออกมาบอกว่า
เขาเป็นคนสายตาไม่ดีการที่ไม่ได้รับไหว้ไม่ได้หมายความว่าเขาเมินเฉยนะ
แต่ว่าสายตาไม่ดี คือเขาอาจจะไม่เห็นจริงอะคุณ
นึกสภาพบางทีเราก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้โฟกัสไง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ในวงการเดียวกัน
รักกันนั่นแหละค่ะทุกคนก็รักกันนะคะเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้นเลยนะ